หลังจากที่ย้ายจากโรงพยาบาลที่สมุทรสาครเข้ามาที่สิริราชนะครับ
อาการก็เริ่มจะดีขึ้นแต่ว่ายังคงโคม่าอยู่คุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าคุณหมอเขาบอกว่า
ควบคุมเรื่องของการไหลของเลือดในร่างกายของน้ำตาลได้แล้วนะครับ
แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกับญาติญาติถึงความคืบหน้าของอาการของน้ำตาล
หลังย้ายตัวจากโรงพยาบาลสมุทรสาครมารักษาที่โรงพยาบาลสิริราชตั้งแต่เช้าเมื่อวาน
ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลสิริราชนั้นได้เข้ามาประเมินอาการของน้ำตาลทั้งวันครับ
ซึ่งยังคงอยู่ในห้องของผู้ป่วยวิกฤตแล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ว่าอาการของน้ำตาลเนี่ยเกิดขึ้นอะไรกันแน่อันนี้ สังคมสงสัยมาก
อาการแบบนี้จู่แล้วเลือดมันออกปากออกจมูกได้อย่างไร
คือบางคนนึกไปถึงเรื่องของการโดนของแล้ว
ประมาณนั้นเพราะเราเห็นฉากแบบนี้ในภาพยนตร์ในละครเยอะนะครับ
คุณแม่บอกแบบนี้วันที่เกิดเรื่องเนี่ยนั่งรับประทานอาหารค่ำนะฮะที่บ้านนะฮะ
จู่น้ำตาลมีเลือดออกที่จมูกก่อนแล้วก็ที่ปาก
จนน้องเนี่ยทรงตัวไม่ได้
พอเลือดออกมากน้องเริ่มพูดไม่ได้เริ่มหายใจติดขัด

แต่น้องก็เลือดออกเลือดออกก็ต้องปั๊มเขาอยู่แบบนั้นนะครับ
พยายามควบคุมเลือดที่ไหลในร่างกายให้ได้นะครับแล้วก็ไตเริ่มทำงานส่วนอาการอื่นเนี่ยยังคงต้องรอในการดำเนินการในการรักษาแล้วก็วินิจฉัยต่อไป
ตอนนี้นะครับทุกคนในครอบครัวเริ่มเบาใจได้มากขึ้น
เพราะว่าเชื่อว่าน้ำตาลอยู่ในมือของคุณหมอที่ดีที่สุดแล้ว
แล้วก็มีความหวังว่าทิศทางการรักษาน่าจะออกมาแนวโน้มที่ดีขึ้น
ไปฟังเสียงของครอบครัวรวมทั้งคุณแม่ของน้องน้ำตาลนะครับ
เดาไงแต่พอมันเยอะมากจนแบบ ไม่ไหวอย่างเงี้ยก็คือหน้าตกใจแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะเขาไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะมันมันมันทะลักทะลักทะลักทะลักจนแบบพูดไม่ได้แม่ก็เลยแบบกด ช่วยช่วยปั๊มอะพอปั๊มมันก็ ปั๊มทีเขาก็ฮืดฮืดแล้วก็เลย ให้ลูกน้องอะช่วยโทรเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อย ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
ผมบอกได้แค่ว่า มันมันปลอดภัยที่อยู่ในมือแพทย์
ที่เป็นผู้มีประสบการณ์แล้วก็มีคุณวุฒิทางเรื่อง

เรามั่นใจว่าเขาได้รับการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ
ในทุกในทุกขั้นตอน
อาจจะมีบางช่วงบ้างที่มันขลุขระ
แต่ว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ตอนนี้เราเรารออยู่เหมือนกันนะครับ
เราก็เฝ้ารอแล้วก็แล้วก็คาดหวังในผลลัพธ์ที่มันดีที่สุดอยู่แล้ว นะครับ

มันก็ต้องรอพรุ่งนี้ที่ทางแพทย์เนี่ย
ในแพทย์เขาอาจารย์แพทย์มาบอกชัดเจน

ก็มีเรียกให้เขาแบบว่าเออสู้นะ

เพราะว่าหลังจากที่น้องน้ำตาลมีอาการ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้น

ทีนี้พี่สาวของน้ำตาลค่ะได้ออกมาเปิดเผยถึงอาการของน้องสาว

ก็ได้มีการวินิจฉัยเบื้องต้นเชื่อว่ามีปัญหาเกี่ยวกับปอด
เพราะว่าเลือดมันออกมาจากปอด
ตอนนี้ปอดแตกไปแล้วหนึ่งข้าง
มีการเจาะปอดอีกหนึ่งข้าง
ตอนนี้ทางทีมแพทย์เป็นห่วงเรื่องของสมอง

เพราะว่าออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองถึงสองครั้งแล้ว
หากไม่ฟื้นก็จะเป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลย
ซึ่งทางครอบครัวคุยกันว่าเราสามารถรับได้นะ

ใช่ซึ่งที่ผ่านมาน้องเนี่ยก็คือน้องน้ำตาเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ไม่มีโรคประจำตัว
ไม่เคยป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับปอดเลย
นี่คือเหมือนไม่มีปัจจัยเสี่ยงใดเลย
ที่จะบ่งชี้ว่าน้องมีความเสี่ยงการเป็นโรคอะไรแบบนี้นะ
แต่เขามีภาวะหนึ่งที่เป็นตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ

เลือดกำเดาไหลบ่อยตอนเด็ก
ทุกครั้งที่ไหลก็จะแตกต่างจากคนอื่นนะ
คือไหลออกมาคราวละเยอะแล้วก็ออกมาเป็นฟองด้วย
ซึ่งคิดว่าอันนี้แหละอาจจะมีผลต่ออาการป่วยครั้งนี้
เป็นไปได้นะเพราะว่าทางจมูกปากเนี่ย

มันอาจจะไหลแล้วไม่ได้ออกทางจมูก
แต่ว่าไหลลงไปที่ปอดก็เป็นไปได้
เดี๋ยวต้องรอทีมแพทย์แถลงนะคะ
ซึ่งเพชรนบพลจันวิทันแฟนหนุ่มของน้องน้ำตาลค่ะ
ก็มาส่งกำลังใจอยู่หน้าห้องไอซียูตลอดทั้งวันนะครับ
พอรู้ข่าวเขาก็รีบมาที่โรงพยาบาลเลย

แล้วก็มานั่งเฝ้าน้องอยู่ที่หน้าห้องค่ะ

เพราะว่าน้ำตาลเป็นผู้หญิงที่แข็งแรง
เชื่อว่าจะกลับมาหายดีได้ นอกจากจะส่งกำลังใจให้แฟนสาวก็อย่างที่บอกคอยดูแลสภาพจิตใจทั้ง
พี่สาวแล้วก็ทุกๆคนด้วย รวมถึงคนบันเทิงและทุกๆคนที่ติดตามข่าวนะคะ พากันส่งกำลังใจให้กับน้องน้ำตาลผ่านทุกช่องทางเลยค่ะ
มีดิวอรุณพงศ์แล้วก็ฟลุ๊กพัชระ

ก็เดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ

เชื่อว่าปฏิหารจะต้องเกิดขึ้น

เป็นคนที่ร่วมฝันมาด้วยกันนะเนาะ

ผมว่าผมพูดทางจิตนะ

แล้วก็จริงเรารู้สึกแบบรู้สึกเลยว่า
เครื่องมือพร้อมขนาดนี้ทุกอย่างทุกอย่าง
เต็มที่ให้กับเขาขนาดนี้
รู้สึกว่าเขาน่าจะต้องดีขึ้น

มาแถลงข่าวความคืบหน้าเรื่องของแนวทาง

เกี่ยวกับคดีเคสของน้องน้ำตาลด้วย

กำลังคิดว่าอาการแบบนี้มันเกิดจากปัจจัยเสี่ยง

มีผู้เชี่ยวชาญเป็นอายุระแพทย์

สาเหตุของการที่มีอาการเลือดออกในปอด

เป็นเนื้องอกหรือมะเร็งในปอด
หรือมะเร็งลุกลามไปที่หลอดเลือด

หากแผลวรรณโรคทะลุไปที่หลอดเลือดก็เป็นสาเหตุทำให้เลือดออกมาที่ปอดได้
ผู้ป่วยที่มีความผิดปกติในการแข็งตัวของเลือด
ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการเลือดออกง่ายยกตัวอย่างเช่น
คนที่เป็นไข้เลือดออกแล้วเกร็ดเลือดลดลงต่ำลง
จนทำให้เลือดออกตามอวัยวะต่างรวมไปถึงปอดก็ได้
อาการเลือดออกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุทั้งที่ผู้ป่วยสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรค
เขาบอกว่าพบหนึ่งในล้านนะคุณ น้ำตาลอาจจะเป็นหนึ่งในล้านคนที่พบแบบนี้
ส่วนวิธีป้องกันมีไหมมี
วิธีป้องกันและเลี่ยงจากอาการเลือดออกในปอด
หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด
นะคุณผู้ชมทราบดีนะว่าไม่ควรสูบบุหรี่นะแล้วก็วรรณโรคนะฮะต้องไม่สูบบุหรี่
เลี่ยงเรื่องของสารพิษเลี่ยงเรื่องของมลพิษในภาวะแวดล้อม
อันนี้มันก็เลี่ยงยากแต่เบื้องต้นคือไม่ควรจะสูบบุหรี่
แล้วควรจะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเสมอด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
เป็นภูมิคุ้มกันเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้เป็นอย่างดี
คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะว่าต้องออกกำลังกายทานอาหารให้มีประโยชน์กับร่างกาย
เรื่องของปัญหาค่ะ เรื่องของปัญหาสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะ